เรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับจักรจันทร์เรไรหลายคนก็เชื่อนะคะว่านี่เป็นวัตถุมงคลเป็นของขลังที่ถ้าใครได้ครอบครองแล้วเนี่ยจะมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือเลยล่ะค่ะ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
แชร์ทั้งเม้นต์กันเยอะมากนะคะ ซึ่งว่านจักจั่นเนี่ยจะหาได้ตามป่านะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกอากาศชื้นมันก็เลยออกมาเยอะหน่อยนะคะ ครับ
แล้วก็เป็นของที่หายากเหล่าบรรดาที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็จะรู้กันดีว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่แมลงหรือพืชธรรมดาเท่านั้น
แต่เขามองในแง่เรื่องความเชื่อคือเป็นของมงคล
บางคนเก็บเอาไว้บูชาค่ะก็เชื่อกันว่าจะช่วยทำให้มีโชคลาภ
มีความเจริญก้าวหน้า งานการก้าวหน้าต่อไปร่ำรวยเงินทองนะคะ
แล้วก็มีการซื้อขายเพื่อบูชาในราคาที่แพงมากเหมือนกัน ใช่ อ๋อเหรอ
แต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่านี่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคล
ที่เอามาให้ดูก็เผื่อว่าใครอาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่เคยเห็นและสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งนี้เรียกว่าอะไร
ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์มันคือตัวซากจักรจันทร์ที่ตายจากการติดเชื้อรา
แล้วมันก็เหมือนมีเชื้อรางอกขึ้นมาเป็นลักษณะเหมือนจะเป็นกึ่งว่านกึ่งพืชประเภทกับมักกะลีผลอะไรลักษณะนั้น
มันก็อาจจะไม่ได้มีลักษณะตายตัวเด่นชัดว่ามันจะเรียกว่าพืชหรือว่านซะทีเดียว
แต่เป็นลักษณะของความเชื่อมากกว่านะคะก็ใครเห็นก็รู้เอาไว้นะคะ
อาจจะไม่ต้องไปเหยียบไปย่ำไปทำร้ายอะไรไปนะคะ
ถูกต้องมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อแหละคุณผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ